ชั่วโมงนะห้าชั่วโมงทำไมรู้ไหมฮะ
ขาติดร่อง ติดท่อของเทศบาล โอ้โห
ขาไปติดร่องติดท่อเนี่ยห้าชั่วโมงเต็มๆคุณผู้ชมไป

ครับ จะลงเหรอ เอาลงไหมเอาจะลงไหม เป่าเป่าได้ไหม มีแอมโมเนียปะ โอเคนะ จังหวะนี้
ระวังมือหนึ่งสอง
อ้าวอ้าวอ้าว
เดินระมัดระวังนะครับผมตามข้าง
แนนแนนไป
ไป ยิงยิง ได้ไหม เอาเอาถุงมาปิดไว้ ถุงแดงถุงแดง รอแป๊บรอแป๊บปล่อยเขาไปก่อนจะไปโรงพยาบาล
นี่คุณสองทุ่มกว่ายันเกือบตีหนึ่ง
กว่าจะเอาน้องออกมาได้เนี่ยนะฮะ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์เอาเครื่องตัดทาง
เครื่องมือช่างจะมาทุบท่อระบายน้ำ
เอาอะไรน้ำมันมาหยอดอีกช่วยเหลือ
น้องทาริสอายุห้าขวบครับขา
ตกลงไปตรงร่องตรงนี้มันเป็นฝาท่อระบายน้ำฮะ
ร่องที่ว่ามีช่องว่างห่างประมาณหกนิ้วคุณ
ขาเด็กก็เล็กไงคุณตอนเดินแล้วพลวดลงไปเลย
แล้วก็ทีนี้เอาขาออกไม่ได้เด็กก็อดทนมากนะคุณ
เจ็บปวดนะแบบนี้นะแต่พยายามจะไม่ร้องไห้
มีแอะออกมานิดนึงแอออกมานิดนึงนะครับ
เพราะว่าตอนช่วยเหลือมันก็น่าตกออกตกใจใช่ไหมครับ
ญาติพ่อแม่ก็โอบกอดปลอบใจอยู่ตลอดเวลานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกสองทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
ชั่วโมงในการช่วยเหลือก็ยันเกือบตีหนึ่งนะครับ
บริเวณหน้าที่จัดงานประเพณีวิ่งควาย
ของจังหวัดระยองหน้าโรงเรียนอรวิน
ตรงข้ามโรงไฟฟ้าปลวกแดงหมู่หนึ่งตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงนะครับ

พาหลานมาเที่ยวงานประเพณีวิ่งควาย
ที่จัดอยู่ที่หน้าอำเภอปลวกแดงนะฮะ
กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกัน
แต่ปรากฏว่านี่น้องทาริสเดินมา
ขาตกลงไปหลุดลงไปในร่องตรงนั้น
ฝาท่อระบายน้ำใช้เวลานานมาก
หลายชั่วโมงมากกว่าจะเอาออกมาได้
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง

เป็นรอยถลอกผิวหนังแค่นั้นเอง

แล้วก็ต้องปรับปรุงท่อระบายน้ำดังกล่าวหน่อย
เพราะมีช่องโหวที่มันกว้างพอ
ที่ขาเด็กจะตกลงไปได้
นักข่าวของเรานะลองเอามือเอาแขนแห่ลงไปดู
ว่ามือแขนผู้ใหญ่ก็ขนาดเท่ากับขาของเด็ก

อีกอย่างเป็นหน้าโรงเรียนในตอนนักข่าวของเรา
ลองดูซิอันนี้ฝาท่อที่ยังไม่ได้ทุบอะไรนะ
ฝาท่อปกตินะแต่มันช่องว่างระหว่างฝาท่อกัน
เอามือแห่ลงไปได้เอ้าเข้าไปได้

ก็กลัวจะมีเด็กเล็กที่จะตกลงไปแบบนี้อีกนะครับ
ก็ฝากเทศบาลมาดูแลฝาท่อของท่าน
ทำไงดีคุณมันต้องแก้ฝาท่อใหม่หมดเลย
คือต้องเปลี่ยนไงจะเอาอันที่มันแตกแบบนี้ไม่ได้
อย่าให้มันเป็นรูเป็นร่องแบบนี้นะคะ